คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้ชมข่าวกันต่อพาคุณผู้ชมมาดูชีวิตสุดระทมของคนที่ไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับคนอื่นหน่อย
โอ้โหเรื่องนี้มันมีบทเรียนมาเยอะต่อเยอะแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคนที่รับความทุกข์นี้เอาไว้เนี่ยเป็นถึงอดีตผู้อำนวยการถึงสองคนด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ต้องตกระกำลำบากเลยค่ะ แบกรับภาระหนี้ที่ครูผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วครูผู้หญิงคนนี้เนี่ยตามรายงานบอกเป็นแม่ของดาราชายคนหนึ่งด้วย
ไปกู้เงินไว้แล้วเขาไปค้ำประกันให้แล้วก็ไม่ยอมใช้คืนจนทุกวันนี้เนี่ยสองท่านนี้ต้องอยู่อย่างยากลำบากค่ะ

วินัยสังควันนะนะคะอายุ หกสิบห้า ปี ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ร้องไห้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวค่ะ ชีวิตยากลำบากจริงๆหลังเกษียณต้องแบกภาระหนี้ เพราะว่าไปค้ำประกัน
เงินกู้ให้กับอดีตครูผู้หญิงรายหนึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะไม่มีเงินเหลือติดตัวเลยเพราะว่าเงินต้องถูกหักไปใช้หนี้สินก้อนนั้น วันนี้นายวินัยคนนี้เนี่ยนะคะก็ยังไปเยี่ยม อดีตผอ.อีกคนนึงค่ะคือนายศรีมาพิทักษ์กมล
รัฐ ดูท่านนี้นะคะอายุหกสิบแปดปีเป็นอดีตผอโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งที่อำเภออมก๋อยเหมือนกันเกษียณแล้วก็ต้องใช้ชีวิตลำบากแบบนี้ เพราะว่าท่านเครียดหนักจนเส้นเลือดในสมองแตกแล้วกลายเป็นผู้พิการ
แล้วต้องอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะสภาพเก่าๆก็เป็น อยู่ตกอยู่ในภาวะเดียวกันเลยเป็นคนที่ไปค้ำประกันหนี้เขาแล้วก็ต้อง หักเงินไปใช้หนี้ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ค่ะมาจากอดีตผอ.ครับทั้งสองท่านเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็เพื่อนครูจำนวนเจ็ดคนซึ่งตอนนั้นเป็นคณะกรรมการ

ครูผู้หญิงที่กู้เงินคนนี้เนี่ยนะคะ มีรายงานบอกว่าเป็นแม่ของดาราชายชื่อดังคนหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นข่าวมาเมื่อหนึ่งปีก่อน กรณีครูผู้รับชำระหนี้ขอความช่วยเหลือให้แม่ดาราคนนี้ให้ช่วยชดใช้หนี้แทนแม่หน่อย เพราะแม่เคยทำสัญญากับกลุ่มครูที่ค้ำประกันว่าลูกชายเป็นดาราแล้วหาเงินล้านไม่ยาก แต่สุดท้ายไม่มีการใช้หนี้ค่ะ อืม

แล้วให้ข้อมูลบอกว่าดาราชายทราบเรื่องแล้วและไม่ได้นิ่งนอนใจล่าสุดมอบหมายให้ทนายความติดต่อไปยังกลุ่มครูเพื่อเจรจาหาข้อยุติแล้วค่ะ